ยุปลาบึกที่กำลังพัดเข้าสู่ภาคใต้ของไทยนี้แหละค่ะ
แล้วก็เมื่อสักครู่อย่างที่คุณสืบสกุลได้บอกไปนะคะ
ว่าพัดขึ้นฝั่งที่อำเภอปากพนังเรียบร้อยแล้ว

ยังที่พื้นที่ปลอดภัยกันแล้วนะคะ
ซึ่งพูดถึงเรื่องวงการบันเทิงกันหน่อยก็ยังมีหลายคนค่ะส่งความห่วงใย
ไปยังพี่น้องชาวใต้รวมไปถึงโลกโซเชียลต่างค่ะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มพี่ป้องนวัดเป็นอีกหนึ่งคนค่ะ
ที่ชอบเดินทางไปท่องเที่ยวดำน้ำแถบเกาะเต่าที่อยู่ในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นเขตอันตรายเช่นเดียวกัน
ป้องเองฝากความห่วงใยไปยังทุกคนที่อยู่ในพื้นที่นั่นเองค่ะไปเลยค่ะ

อย่างเดียวคุณต้องรักษาชีวิตคุณเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็พยายามเกาะติดสถานการณ์ข่าวเอา ไว้ด้วยนะคะเพื่อจะได้มีความปลอดภัยมาสู่ตัวคุณเองแล้วก็ครอบครัวเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ค่ะคุณ ใช่